ไปดูเรื่องนี้บ้างตำรวจภูทรจังหวัดพิจิตร
คุณผู้ชมครับออกหมายเรียกสมาชิกวุฒิสภาชื่อดัง
ทำไมอะคะ ชื่อดังไปรับทราบข้อเก่าหา

ในวัดที่มีการปะทะกันของคนสองกลุ่ม
เนี่ยนะฮะช่วงต้นเดือนเมษายนที่วัดฮิรัญญารามที่พิจิตรนะ ครับ ค่ะ
นี่คือคลิปเหตุการณ์ปะทะกันวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย
ตอนเกิดเหตุมีชายชุดดำมีชาวบ้านปะทะกับกลุ่มวัยยาวัชกรของวัด
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาคอยห้ามปราม
จับกลุ่มแก๊งชายชุดดำเก้าคนนะครับ

หลังจากจับกลุ่มได้ทั้งหมดให้การรับสารภาพ
ซัดทอดไปยังผู้ร่วมขบวนการที่เหลือ
เจ้าหน้าที่จึงนำตัวส่งฝากขังต่อสาร

เพื่อออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องรายอื่นล่าสุด
มีรายงานว่าพลตำรวจตรีกำทรจันที
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพิจิตร

คดีนี้นะครับไปจับนะครับผู้ต้องหามาโดยตลอด

ล่าสุดยื่นสารขออนุมัติหมายจับเพิ่มอีกสองคน

นายกิติศักดิ์รัตนวราหะครับนะครับสวแล้วก็ นายดุสิตคำศิลาอ้าว
ซึ่งพนักงานสอบสวนสพโพทะเลได้ยื่นขออนุมัติศาลไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
แต่ทั้งนี้สารพิเคราะห์ว่า ผู้ต้องหาทั้งสองคนนะครับมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
จึงให้ออกหมายเรียกมารับทราบข้อหาแต่หากไม่มาพบให้ไปยื่นขออนุมัติหมายจับอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน
ทีมข่าวไปที่บ้านพักของนายกิติศักดิ์ครับท่านก็เปิดใจกับสื่อมวลชนถึงกรณีนี้บอกว่า
งง ทำไมถึงต้องรับทราบข้อกล่าวหาเพราะเขาไม่ได้รู้จักไม่ได้เกี่ยวข้องกับชายชุดดำครับ
น่าจะเป็นในเรื่องของ ที่ พวกอิทธิพลนี้ ไปปั้นเรื่องว่ามีกลุ่มชายชุดชุดดำเนี่ย
ไปทำร้ายพระทำร้ายอะไรเนี่ยนะซึ่งจริงสวกิติศักดิ์ไม่ได้ไปยุ่งไปเกี่ยวอะไรด้วยเลยนะ
ถ้าเป็นประเด็นนี้นะถ้าเป็นประเด็นนี้เนี่ยสวกิติศักดิ์ไม่ได้ ไปเข้าไปยุ่งเกี่ยว

มีส่วนรู้เห็นกับการที่ กล่าวอ้าง ในการที่มีชายชุดดำแต่อย่างใด
ท่านสวกิติศักดิ์ยอมรับว่ามีข้อสังเกตของคดีนี้หลังจากนายตำรวจใหญ่ลงพื้นที่ไปตามคดี
ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนบอกว่าเป็นเพียงคดีทะเลาะวิวาสแต่วันนี้กลับมาออกหมายเรียกท่านนะครับ
อยู่ระหว่างรอหมายเรียกแล้วจะไปพบตำรวจด้วยเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้วทิ้งท้ายว่าท่านไม่เกี่ยวข้องครับ